ก่อนหน้านั้นลูกเห็บตกจนขาวโพลนสร้างความเสียหายกับบ้านช่อง
คราวนี้ปายโดนถล่มอีกแล้วคุณ
ถล่มด้วยน้ำป่าไหลหลากอันนี้ลูกเห็บตกใช่ไหม

โอ้โหนี่แหละฮะน้ำป่ามาเร็วมาแรงนะครับ
แล้วก็คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเพจ สามร้อยหกสิบห้า วันที่แม่ฮ่องสอน
ซึ่งก็เป็นเพจเดียวกันที่เขาเอาเรื่องของลูกเห็บตกหนักมา
นี่ฮะคลิปนี้เอามาโพสต์พร้อมระบุข้อความว่า
ทะเลเมืองปลายแฮชแท็กแม่ห้องศรนะครับ
โดยวันที่ สิบเก้า เมษายนหรือเมื่อวานนี้นะครับ
เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอปลายนะครับ
ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในลำห้วยแม่ปิงแล้วก็ลำห้วยแก้ว
พื้นที่บ้านแม่ปิงแล้วก็บ้านห้วยแก้ว
ที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
ก็มีการรายงานว่าน้ำมาเร็วมาแรงแล้วก็เป็นอันตรายเหลือเกิน
แต่ว่ารายงานก่อนเที่ยงวันนี้ก็คือระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับ
ทีนี้ทางทีมข่าวไปตามเรื่องนี้ฮะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านแม่ปิงนะฮะ
ที่ตำบลแม่ฮีอำเภอปลายก็คือผู้ใหญ่ภัยบูลชอบพอ
ผู้ใหญ่เปิดเผยบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานเกิดพายุลมแรงในพื้นที่ตำบลแม่ฮี
สองหมู่บ้านก็คือบ้านแม่ปิงหมู่ที่สี่แล้วก็บ้านห้วยแก้วหมู่ที่หก
ฝนตกหนักลงมานานกว่า สามสิบ นาทีนะครับ
แล้วก็น้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว
จนเกิดกระแสน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านอำเภอปลาย
บรรดาชาวบ้านต่างพากันไล่ต้อนสัตว์เลี้ยงขึ้นอยู่บนที่สูงเกือบไม่ทันนะฮะ
ทีนี้ครับทางอำเภอก็ทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็ทีนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ทราบเรื่องเช่นเดียวกัน
ก็จะรีบช่วยเหลือประชาชนนะฮะ

หากหมู่บ้านและพื้นที่ใดในพื้นที่ต้องการกำลังพลในการช่วยเหลือ
ให้แจ้งเข้ามาขอความช่วยเหลือโดยด่วนด้วยนะฮะ
เห็บเพิ่งละลายน้ำป่ามาอีกแล้วนะฮะ